สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
ถึงแม้ว่าบ้านเราจะไม่มีพายุลูกโตเหมือนเพื่อนบ้านนะคะ
แต่สัปดาห์หน้าจะมีฝนเพิ่มมากขึ้น

ภาคเหนือค่ะจะมีฝนมากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่นะคะ
ในขณะที่ภาคอีสานค่ะฝนจะกลับมาหนามากขึ้นนะคะ
บางพื้นที่อาจเกิดน้ำท่วมฉับพลันได้ค่ะ
เช่นเดียวกับภาคกลางค่ะฝนตกหนักมากสุดถึงร้อยละหกสิบของพื้นที่ค่ะ
แต่ภาพรวมฝนตั้งแต่ฤดูเข้ามานี่นะคะถือว่าฝนยังน้อยอยู่ค่ะ
ต่างจากภาคตะวันออกค่ะฝนตกได้ดีนะคะตกเยอะค่ะ

ส่วนภาคใต้ทั้งสองฝั่งค่ะฝนแปดแดดสี่ค่ะฝนเยอะกว่าแดดค่ะ
จุดไหนที่มีฝนฟ้าขนองนะคะทะเลจะมีคลื่นสูงกว่าสองเมตรค่ะ
ส่วนกรุงเทพมหานครและปริมณฑลค่ะ
สัปดาห์หน้าฝนอาจจะกระทบกับชีวิตคนทำงานนะคะ
ควรวางแผนก่อนออกเดินทางหรือก่อนกลับบ้านด้วยค่ะ
ส่วนที่ประเทศรัสเซียค่ะต้องเผชิญกับพายุฤดูร้อนนะคะ
และคลื่นความร้อนค่ะซึ่งประชาชนเนี่ยชอบนะคะ
ได้ออกมาอาบแดดกันค่ะไม่กลัวโควิดเลยค่ะคุณผู้ชม

ทำให้หลายประเทศในยุโรปต้องเผชิญกับคลื่นความร้อนนั่นเองค่ะ
และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาว สวัสดีค่ะ